ต่อเนื่องนะครับสำหรับสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
แล้วก็พื้นที่อื่นที่เช่าที่ราชพัสดุนะฮะ
เพราะวันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็จะมาตีประเด็นนี้เหมือนกัน
ดังนั้นติดตามได้จากอาจารย์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
ครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มาถึงเที่ยงวันนี้มีประเด็นที่จะมีคำถามว่า
ตกลงสุดท้ายของสุดท้าย เรื่องการบุกรุกที่ราชพัสดุของธรรมสถานวิโมกสิวาลัย
จะจบยังไง นี่คือสิ่งที่คนสงสัยคนอยากรู้
ที่ต้องถามอย่างนี้เพราะว่าโดยประสบการณ์
คดีแบบนี้เนี่ย ที่ผ่านผ่านมานะ พอมีข่าวโครมครามตึงตัง ทุกอย่างก็ ก็อยู่ในสภาพโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
แต่พอข่าวค่อยๆเงียบ สื่อไม่ลง สื่อลืมไปแล้ว มันก็กลับมาอยู่ในสภาพคือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อาการขึงขังตึงตังตอนแรกๆหายไปหมด มันเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าจะยกตัวอย่างให้จำกันได้
คดีวัดธรรมกาย จำได้ไหมล่ะ เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาโอ้โหเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
แล้วตอนนี้เป็นไง เงียบไปแล้ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อวานคดี บ้านพัก
ศาลอุทธรภาคห้า หรือที่เรียกว่าบ้านป่าแหว่ง ที่ดอยสุเทพ
อันนี้เป็นข่าวมาตอนสี่ปีที่แล้ว ตอนนั้นก็อย่างที่ว่า
ขึงขังตึงตังกันมากว่าจะต้องคืนพื้นที่ แต่ว่าผ่าน
ไปสี่ปี เรื่องเงียบไปแล้ว ทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิด
ขึ้นตอนนี้บ้านพักของสารอุทธรณ์ สี่สิบห้าหลังยังอยู่ อาคารชุด
ก้าวหลังยังอยู่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับเห็น
ไหมฮะ ไอ้สภาพการบังคับใช้กฎหมายในบ้านเราเนี่ยมันลักกระ

ประเทศไทยอุตส่าห์มีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเขียนเอาไว้ เพื่อเอาโทษกับ
ข้าราชการที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ หรือไปเกียเสีย ไป
ร่วมมือกับเอกชนเนี่ย แต่ว่า นานนานถึงจะเห็นข้าราชการ
โดนมาตรานี้ทีหนึ่ง สุดท้ายขึ้นมามันก็กลายเป็นลักษณะ
ว่าไฟไหม้กองแกรบ ไฟไหม้กองแกรบเนี่ยพอลมมาวูบที
นึง มันก็ลุกขึ้นมาทีนึงกองแกรบก็มีไฟไหม้สีแดงเดี๋ยวเดียวก็ หายไปอีกแล้ว ฉะนั้นคราวนี้เราจึงหวังว่า
การดำเนินคดีกับธรรมสถานวิโมกศิวาลัยเนี่ย มันควรจะมีการต่อเนื่องและอย่าเป็นอย่างไฟ
ไม่กองแกลบ ผมดูอาการของอธิบดีกรมธนารักษ์แล้วเนี่ย
ก็ดูเหมือนว่าท่านจะให้ความสนใจอยู่คือรุดไปดูเอง
เลยเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าคุณศรีสุวรรณจันยาฟังอธิบดีแล้ว
บอกเอ๊ ดูเหมือนว่าแผ่ว ดูเหมือนว่าจะเกี้ยเสีย ท่าน
ธิบดีพูดยังไงลองฟังดู ท่านบอกอย่างนี้ จากข้อมูล
ตามที่เป็นข่าว บอกมีเนื้อที่เจ็ดสิบไร่ เบื้องต้นได้รับ
ข้อมูลมาอีกทีหนึ่งคือ สามสิบแปดไร่ ถ้าข้อเท็จจริงไม่มี
การขอจัดตั้งอย่างถูกต้องในแง่กฎหมายที่ไม่เจตนา
กระทบบุคคลใด ถือว่า เป็นความผิดเรื่องการบุกรุกที่
ดินราชพัสดุ แล้วกรณีนี้ไม่เข้าเงื่อนไขโครงการ
ธนารักษ์ประชารักษ์ เท่าที่ทราบ สำนักพุทธราชบุรี ทำ
หนังสือถึงธนรักษ์พื้นที่ราชบุรี เพื่อมาสำรวจว่าจะ
ขอใช้ ถ้ามีสถานะเป็นวัด แต่ว่าพุทธศาสนาราชบุรี มา
ขอใช้กับส่วนราชการได้ ส่วนที่พักสงฆ์ไม่มีฐานะเป็น
วัด ทีนี้ท่านบอกว่ากรณีผิดเงื่อนไข จะต้องรื้อหรือ
ไม่ ต้องไปดูรายละเอียดในข้อกฎหมายให้ชัดเจนซะก่อน
ถ้าตอบฟันทงว่าต้องรื้อก็ไม่เป็นธรรม ต้องดูในราย
ละเอียดว่าอยู่ในวิสัยที่ต้องลื้อไหม มีทางออกอย่าง
อื่นที่ชอบด้วยกฎหมายไหม ส่วนทางแพ่งเนี่ย ไอ้ที่ว่า
จะเรียกค่าเสียหายเนี่ย อันนี้ก็เรียกค่าเสียหายส่วน
ที่ผ่านมาได้ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง และทำสัญญาเช่าต่อ
ไปข้างหน้า แต่ว่าในส่วนของอาญาจะดำเนินการอย่าง
ไรต้องมาดูว่าขั้นตอนมีเจตนาหรือองค์ประกอบของ
คดีอาญาหรือไม่ นี่ อธิบดีพูดอย่างนี้ ก็ตีความกัน
เอาว่า ท่านจะเอาจริงหรือไม่เอาจริง ทีนี้ฝ่ายทหาร
ฝ่ายทหารเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเกี่ยวกับทหาร พล
ตรีมณิษฐ์สิริรัตนากูล ผู้บังคับกองกำลังพัฒนาที่
หนึ่ง ท่านให้ข้อมูลอย่างนี้ แต่เดิมเนี่ยธรรมสถาน
วิโมกศิวาลัยเนี่ยมาขออนุญาตใช้พื้นที่ก่อตั้งเป็น
วัด แต่มีเอกสารการอนุญาตใช้พื้นที่ไม่ครบ ที่ผ่าน
มากองพลพัฒนาที่หนึ่ง ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปแจ้ง
ให้หยุดก่อสร้าง ให้หยุดก่อสร้างวัตถุต่างๆ เพราะต้อง
การให้แสดงเอกสารยืนยันการขออนุญาตใช้พื้นที่ให้
เรียบร้อยก่อน แต่สถานปฏิบัติธรรม ไม่ดำเนินการใดๆ
ทั้งนั้น เจ้าหน้าที่พยายามเข้ามาแจ้งให้รีบดำเนินการ
เพราะเห็นจะสร้างเป็นวัด ก็ไม่อยากจะเข้มงวดมาก จน
มีกระแสข่าวเรื่องการมาบวชของสองโยคี ทางธรรมสถาน
ก็ได้ติดต่อเข้ามาเมื่อวานนี้นี่เมื่อวานนี้เองนะ
เมื่อวานนี้ก็เท่ากับเมื่อวานซืนเพราะท่านพูดเมื่อวาน
ว่าจะขออนุญาตไปใช้พื้นที่ก่อตั้งเป็นมูลนิธิแทน
ทำให้กองพลพัฒนาที่หนึ่งไม่สามารถอนุญาตให้เช่าพื้นที่
ได้ นี่ฝ่ายทหารเขาว่าอย่างนี้ ฉะนั้นนี่คือทิศทางที่
น่าจะเป็นไปกับสถานที่แห่งนี้
สำคัญที่สุดคือ ต้องหาข้อยุติให้ได้ว่า จะเอายังไง
เพราะว่าถ้าปล่อยให้ผู้บุกรุกแล้วไม่ทำอะไรเลยเหมือนที่
ผ่านมาสิบปี เรื่องนี้มันจะส่งผลต่อความเสียหายของแผ่น

คือการที่ฝ่ายรัฐเนี่ยปล่อยปละละเลยกันมายาวนาน มันเกิด
สภาพ ที่ชาวบ้านเขารู้กันก็คือว่า มีคนมีอิทธิพลบุกรุก
เข้าไปถือครองที่ดิน แล้วพอนานนานเข้า เอาที่ดินมาประกาศ

วันที่นักข่าวไปทำข่าวเนี่ยท่านเห็นป้ายข้างถนนไหมล่ะ
เนี่ยขายที่ดินสามสิบห้าไร่ ราคา ไร่ละประมาณหนึ่งล้านห้า ประกาศขายที่
ดิน วันที่อธิบดีไปเนี่ยป้านี้ถูกปลดหมด เพราะกลัวอธิบดี

ป้ายที่ว่านี้คือป้ายประกาศขายที่ดิน ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุ
ลองนึกดูสิครับว่า ทำกันถึงขนาดนี้เนี่ย แล้วมันจะเหลือ

มีคนบอกว่าขายได้ยังไงที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ ไม่มี
เอกสารสิทธิ์ก็ขายได้ เพราะคนขายกับคนซื้อเขารู้กัน เขา
ทำสัญญาซื้อขายกันเอง ไม่ต้องมีเอกสารสิทธิ์ของราชการใด
เขาทำมาอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่ว่าที่สวนพึ่งหรือที่ไหน
ไหน โดยเฉพาะที่สวนพึ่งเนี่ย ช่วงหลังที่ดินมันบูมมาก
เขาขายเขาร่ำรวยกันอู้ฟู้ ที่ดินที่เอาไปขายก็คือที่ดิน
ที่ไปบุกรุกพื้นที่ราชพัสดุนั่นแหละ เห็นไหมครับว่าเรื่อง
นี้มันเสียหายแค่ไหน คนเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง ว่า
เขาทำกันมาอย่างนี้ มีแต่ข้าราชการเท่านั้นแหละที่ไม่รู้
ไม่เห็น ปล่อยให้คนกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง ร่ำรวยเพราะบุกรุกที่ดินของรัฐ แล้ว
ทิ้งเวลาไว้นานๆก็ออกมาขาย เขาทำกันมาอย่างนี้และทำกันมาตั้งนานแล้ว คนที่เขาเคารพกฎหมาย คนขี้ขลาด คนไม่
กล้าเสี่ยง เขาก็ไม่กล้าทำ แต่คนที่ ไม่กลัว เพราะเขาคิดว่า
เขาเขาทำได้ เขาเคลียร์ได้ ก็ใช้วิธีการแบบนี้มาตลอด รุก
พื้นที่หลวงแล้วเอาไปขาย อันนี้ไงที่เรียกว่าความเหลื่อม
ล้ำในกระบวนการยุติธรรม ที่เราเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกระบวน
การยุติธรรม ปฏิรูปกระบวนการใช้กฎหมาย ปฏิรูประบบอย่างจริง
จัง ซึ่งวันนี้ ไม่ไปถึงไหน ผมถึงบอกว่า เรื่องที่สวน
พึ่งคราวนี้ ขึงขังตึงตังแล้วเงียบไปเฉยๆไม่ได้ เพราะ
มันจะเป็นตัวอย่าง ให้เขาทำกันต่อ ฉะนั้นก็จะต้องคอยฟัง
ดูว่า อธิบดีประภาสว่ายังไง ท่านจะให้เรื่องนี้จบแบบไหน
คนเขาตามอยู่นะครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์มากนะฮะข้อมูลที่
อาจารย์เปิดมาน่าตกใจมากนะฮะก็คงสะท้อนไปถึงหน่วยงานแหละ
เดี๋ยวคงมีติดแฮชแท็กทวงที่หลวงคืน คุณผู้ชมฮะเดือนนี้